ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเกิดเหตุเพลิงไหม้วัดดังนะฮะ
วัดหลวงพ่อเงินหรือว่าวัดบ้านปากน้ำบุ่งสะพังคุณผู้ชม
หนึ่งเดือนอะไหม้ถึงสามรอบ ชาวบ้านก็โอ๊ยมันอาถรรพ์หรือเปล่า โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นพระท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันหรือว่าอาถรรพ์จริงอะไรแบบนี้

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยเพราะว่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
มันเป็นห้องเก็บของคุณผู้ชมอยู่ที่ชั้นสามของกุฏิสมเด็จพระพุทธจารย์
วัดบ้านปากน้ำบุ่งสะพังนะฮะตำบลกุฎลาศอำเภอเมืองอุบลนี่แหละ
ต้นเพลิงเนี่ยอาคารนี้มันสูงสี่ชั้นนะก็มีชั้นใต้ดิน
เอาเก็บสิ่งของนะฮะแล้วต้นเพลิงเนี่ยมันอยู่ที่บริเวณชั้นสาม
นะก็เป็นห้องเก็บของของชาวบ้านพระเนรในวัดก็ไปช่วยกันดับเพลิง
ก่อนที่ดับเพลิงจะเดินทางไปถึงก็เสียหายไปเพียงหนึ่งห้อง
อย่างที่เห็นในภาพนะฮะซึ่งเป็นห้องสำหรับเก็บสิ่งของประเภท
เป็นหมอนเป็นผ้าเครื่องใช้ของญาติโยมที่ไปถวายอะไรแบบนี้
มันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะในห้องนี้ไม่ได้มีพระมีเนรจำวัดอยู่นะครับ
วัดบ้านปากน้ำบุงสะพังเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะฮะ
มีพระพุทธรูปคู่เมืองของอุบลนะก็คือหลวงพ่อเงินอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
บางคนก็เรียกว่าวัดหลวงพ่อเงินหรือวัดวัดปากน้ำหลวงพ่อเงินอะไรแบบนี้
นะฮะไปถามสามเณรชื่อว่าสามเณรชินวัฒน์อายุสิบหกปีเขาเห็นเหตุการณ์
สามะเนรเขาบอกว่าอยู่ในห้องข้างห้องต้นเพลิงกำลังนั่งพิงกำแพง
บอกว่าทำไมมันร้อนหลังจังเลยก็เลยออกไปดูโอ้โหเห็นเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่เลย
นะฮะก็เลยเรียกพระเนรซึ่งอยู่ชั้นเดียวกันมาช่วยกันฉีดน้ำ
เอาน้ำเนี่ยไปลาดนะฮะเพราะว่าเขาก็มีอุปกรณ์ต่างนะฮะ
แล้วก็รอให้ดับเพลิงมาถึงนะครับสามเณรชินวัฒน์เขาบอกว่า
ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้องเดียวกันนี้มาแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครั้งหนึ่งแต่ความเสียหายครั้งนั้นไม่มากดับได้ทัน
จากนั้นก็ไปเคลียร์พื้นที่นำเอาสิ่งของต่างที่ถูกเพลิงไหม้ออกไปข้างนอกแล้ว
นะฮะก็มีพระทิติโชธไปช่วยกันดับเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นอาถรรพ์เพราะมันเคยไหม้มาแล้วถึงสองครั้งก่อนหน้านี้นะฮะ
ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะแน่จริงให้ไหม้อีกสิหมายถึงครั้งที่แล้วนะฮะ
ค่ะมีการพูดแบบนี้ตนเองก็ไม่คิดอะไรคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเขาก็เลยซื้อสายยงสายยางอุปกรณ์การฉีดน้ำ
แรงดันสูงเตรียมเอาไว้ถ้าเกิดเพลิงไหม้อีกจะได้ฉีดได้ทัน
เตรียมพร้อมไว้เลยนะ เตรียมพร้อมไว้เลยเพราะมีการพูดเหมือนเป็นการท้าทายว่าแน่จริงไหมอีกสิ
แล้วมันก็เกิดจริงตามคาดสามเณรที่อยู่ข้างห้องต้นเพลิงก็เอาอุปกรณ์นี้ไปฉีดน้ำ
ระหว่างรอดับเพลิงเข้าไปดับเพลิงนะฮะสามเณรกับชาวบ้านก็เชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นะโดยเฉพาะเดือนนี้มกราคมเนี่ยมันเพิ่งจะผ่านมาแค่ไม่กี่วัน
มันเกิดมาแล้วสามครั้งถ้ารวมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงณตอนนี้
เกิดมาแล้วแปดครั้งเขาบอกว่ามันคืออาถรรพ์ในวัดหรือเปล่า
เพราะประเด็นความขัดแย้งในวัดกับพระชาวบ้านมันก็ไม่มีก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ
แต่ว่าต้องตรวจสอบเรื่องของฟืนไฟด้วย ไม่รู้ว่า เรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรจะเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ ใช่ ค่ะ
สิ่งเดียวที่จะให้รู้ว่าอาถรรพ์หรือเปล่าลองติดกล้องวงจรปิดนะ
ว่า สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรคงจะ ได้เห็นกันนะคะใช่ครับ อืม